แต่มาดูนี่เรื่องนี้ก่อนอันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกัน

ปทองค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นไม่แผ่วเลยนะ

เสาไฟจากกินนารีสู่พญานาคสู่ประทู

เดี๋ยวจะพาไปราชาเทวะอีกแล้วเหรอ?

อะไรแม่

ที่ไหนพื้นที่ที่แบบทุเรียนต้องแบบสั่งจองล่วงหน้าแพงอะ

ถ้าทุเรียนเยอะต้องภาคตะวันออกแต่ถ้าทุเรียนแพงมันต้องเมืองนนท์นะ

จังหวัดนนทบุรีท่าน้ำนนเลย

อ๋อเหรอมีอย่างนี้เหรอเนี่ย ลูกแบบนั้นคือพันหมอนทองเลยนี่ค่ะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตบอกว่าน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่
จะสร้างเสร็จหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้
เคยมีเสาไฟต้น ทุเรียนก้านยาว

เสาไฟทุเรียนหมอนทองเข้ากับฤดูกาลหน้าทุเรียนพอดีเลยนะคะ
ย้ำพิกัดอีกรอบหนึ่งก็คือตรงนี้ท่าน้ำนนท์ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ต้องยอมรับนะคะว่า
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีชื่อเสียงเรื่องของทุเรียน

ใครอยากกินนะโอ้โหต้องสั่งจองล่วงหน้าเป็นปีนะคะ
ไม่เคยไปทำข่าวนะลูกละหลักหมื่นอะ
โอ้โห โหกินกินแล้วไม่อยากจะถ่ายเลยนะ

หลักพันหลักหมื่นบางลูกนี่
บางคนบอกว่าหลักล้านนะคะชาวจีนเนี่ย

เคยได้ยินเขาประมูลกันอะ

นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะถูกโพสต์ในแอปพลิเคชัน TikTok

เอาอีกแล้วคุ้มค่ากับงบประมาณไหมเนี่ย
อยากรู้เลยพี่ปุ้ยว่างบประมาณสร้างเท่าไหร่

เดี๋ยวเราตรวจสอบเพิ่มให้นะคะส่วนนี้ค่ะ

อันนี้ก้านยาวเห็นไหม

อันนี้เป็นลูกเก่านะต้นเก่า
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่า
ถ้าน้องปุ้ยไปเดินเที่ยวเนี่ยนะ
มันเดินมองแต่แบบนี้คุณชอบทุเรียน